ดูความคืบหน้ากรณีของค่ายหายทองคำกันหน่อยแล้วกัน
อันนี้ก็เข้าไปโอ้โหจังเหมือนกันนะ
คือเป็นคนอาสาเข้าไปช่วยอาร์มชุติมาก่อนเลย

เพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้
ไปยื่นขออายัดหุ้นบริษัทหายทองคำเรคคอร์ดจำกัดแล้วค่ะ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ไปที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดปฐุมธานีที่สาขาธัญบุรี

ไปขอยื่นอายัดหุ้นบริษัทหายทองคำเรคคอร์ดจำกัด
ให้นำเงินมาชดใช้ให้กับนายอุเทนศรีวิริ
ที่นายประจักษ์นวรัฐหรือว่าประจักรชัยหายทองคำเนี่ย
ถูกฟ้องดำเนินคดีหลังค้างค่าจ้าง แปดแสน บาทค่ะ
อัจฉริยะบอกว่านายประจักรชัยต้องนำเงินแปดแสนบาท
พร้อมดอกเบี้ยอีกร้อยละเจ็ดจุดห้าไปวางที่ศาลจังหวัดขอนแก่น
คืนให้นายอุเทนภายในหกสิบวัน

ก็จะขายทอดตลาดหุ้นบริษัทหายทองคำเรคคอร์ดจำกัดเลย
นี่เรื่องใหญ่นะขายท่อตลาดบริษัทเลยนะ

แล้วนายอุเทนก็จะซื้อหุ้นอย่างน้อยร้อยละห้าสิบ
เพื่อเป็นกรรมการบริหารบริษัทด้วย
ผู้มีอำนาจตามกฎหมายซึ่งจะบินไปตรวจสอบซึ่งจะไปตรวจสอบนิติกรรมย้อนหลัง

นายประจักรชัยมีธุรกิจตั้งหลายล้านนะมูลค่า
แต่ทำไมถึงไม่มีเงินในบัญชีเงินฝากธนาคารเลย
ซึ่งจากการตรวจสอบเพราะว่าในห้างประจักรชัย

มีเพียงทรัพย์สินที่เป็นชื่อของคู่สมรสเท่านั้นค่ะ
คราวนี้เริ่มจะลามไปแล้วนะ
นายอัจฉริยะบอกว่าถ้ามีการยักย้ายถ่ายเทหุ้นเมื่อไหร่เนี่ย
กฎหมายดำเนินคดีแน่นอน นายอัจฉริยะบอกด้วยนะคะว่าเตรียมจะจัดตั้งบริษัทให้อาร์มชุติมาเลย ให้รับงานแสดงเอง และอาสาเข้าไปดูเรื่องข้อกฎหมายให้ แล้วก็จะให้พ่อและแม่เป็น โอ้โฮ ครับ
จัดตั้งบริษัทเชื่อว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดี
ในการบริหารจัดการเรื่องเงินแล้วก็สัญญาต่างที่
มาดูความเคลื่อนไหวของเมื่อคืนกันหน่อยนะฮะ
สำหรับในห้างประจักรชัยหายทองคำ

งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับ

หลายคนก็สงสัยจะเคลียร์เรื่องของอาร์มได้หรือยัง
หรือตัดสินจะพุ่งชนหรือจะยังไงจะแตกหักหรือเปล่า

งานเลี้ยงเนี่ยมันต้องสนุกสนานรื่นเริงนะคะ

อาจจะมีการยกฟ้องก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ

เคลียร์กันได้แล้วเหรอคะกับน้องอาร์มหรือว่ายังไง

ดูหน้าสื่อวันนี้ก็ไม่มีอะไร
เพราะว่าเราบอกว่าให้หยุดทุกฝ่ายต้องหยุด
ก็คือทางเราก็ยกก็ทางเราก็เหมือนที่เหมือนแจ้งความ
ไปที่จะฟ้องก็ก็ก็ ก็คุยกัน
ทุกคนก็ต้องถอยกันไปอยู่ที่ ที่เดิมหมดครับผม
ค่ะ คืออันนี้ได้คุยกับตัวน้องเลย หรือว่าคุยกับ
ยังครับก็คุยผู้ใหญ่ที่นั่นแหละครับ
ทุกฝ่ายก็เดี๋ยวน่าจะมีอะไรดีๆขึ้นแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้ข่าวครับ

ถึงตัดสินใจว่าเออเราเราโอเคแยกย้ายทำมาหากินกันดีกว่า

เขาก็ได้ประโยชน์ในข้อกฎหมายในข้ออะไร ให้กันทุกคนนะครับ

วันนี้หน้าสื่อก็ไม่มีอะไรก็เป็นข่าวเก่าที่
ไปของไทยรัฐก็เป็นเรื่องลำไยไป
ชะนีไป นอกนั้น โอเคแล้วเดี๋ยวจะ มีแถลงร่วมกันไหมคะ

แถลงครับแถลง ใช่ครับ คู่กันเลย โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยว
ขอบคุณ มากครับพี่ ครับ ได้ ค่ะได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำเสียงดูนุ่มนวลไม่ขึงขังเหมือนแต่ก่อนเลย
หลังจากนั้นก็ไม่นานนะทางฝั่งทนายบุญถาวรปัญญามณีโชธ
ของในห้างประจักรชัยก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คเหมือนกัน

ไม่ว่าจะเป็นรักพี่อาจจังผิดพลาดที่ก้าวผิด
หรือจะเป็นภาพตัวเองกับแคปชั่นที่เขียนว่า

พลิกหรือเปล่าเพราะว่าจากการสอบถามแหล่งข่าววงในหลายๆคน ก็บอกว่าในช่วงบ่ายของวันนี้เนี่ยอาจจะมีการนัดคุยไกล่เกลี่ยกันระหว่างผู้ใหญ่ของทั้งสองฝั่งก็คือทั้ง ประจักษ์ชัยกับอาร์มชุติ
ล่าสุดนี่เข้าไปดูในเฟซบุ๊คของทนายบุญถาวรนะคะ

รังแก่เด็กหรือว่าเด็กดังแล้วอยากแยกวง

บอกแล้วว่านี่คืองานเลี้ยงนะคุณมิ้นนะ
แต่ว่าเรื่องราวอาจจะไม่จบง่าย

โดยในคลิปทนายบุญถาวรได้ย้ำแล้วย้ำอีกว่า
น้องอาร์มเป็นคนบ้านเดียวกันที่จังหวัดบึงกาล
ไม่ต้องกลับไปร้องเพลงที่ตัวเองแต่งได้
โทษแค่ปรับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน ไม่มีโทษจำคุก
ถ้าอาไม่มีค่าปรับให้บอกเขาเลย

แล้วก็จะบอกไม่ให้คนในสำนักงานเขาเนี่ย
เปิดเพลงค่ายหายทองคำอีกต่อไป
แต่กลับพลิกลิ้นมาเป็นทนายให้กับในห้างประจักรชัย

อันนี้เป็นหมัดเด็ดอีกหนึ่งอย่างที่ทางด้านของ
ใช่ค่ะรวมถึงยังมีอีกคลิปนะคะที่ทนายบุญถาวรไลฟ์นะคะ

นายอัจฉริยะขออภัยคุณผู้ชมนายอัจฉริยะเขาเปิดอีกคลิป
ซึ่งเป็นคลิปที่ทนายบุญถาวรไลฟ์
หลังยื่นฟ้องอาร์มชุติมาต่อสารทรัพย์สินทางปัญญา

เรียกค่าเสียหาย ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านบาทใช่ไหมคะ
อัจฉริยะบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวจะเดินสายแจ้งความตามโรงพักต่าง

แล้วก็บอกด้วยว่ายังไม่สายนะที่จะพูดคุยเจรจา
การฟ้องเรียกเงิน ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านบาทเนี่ยถือเป็นการกลั่นแกล้ง
เชื่อว่าสารจะให้ความเป็นธรรมด้วย
ส่วนอาร์มชุติมาเองก็แชร์ไลฟ์ของนายอัจฉริยะนะคะ

หนูขอถามหน่อยคนบึงการบ้านเดียวกันเขาทำกันแบบนี้เหรอ
ผู้ใหญ่บ้านเจ้าของก็ไม่ช่วยใครจะมาช่วย
คนบึงการแสดงความคิดเห็นหน่อย
อันนี้คือเขาขึ้นเป็นภาษาแบบภาษาถิ่นนะคะ
ภาษาบ้านเขาอย่างนี้ก็แปลมาเป็นภาษากลางให้ฟัง
ส่วนทนายบุญถาวรเองก็อย่างที่บอกค่ะว่า
โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กนะคะทั้งที่มีบอกว่าเนี่ยมันจบแล้วอันนี้นะ
แล้วก็เป็นภาพที่เหมือนกับเหมือนไปทานข้าวกันอะไรอย่างนี้นะคะร้องเพลงอย่างสบายใจ
แล้วจริงถ้าไปไล่ดูนะคุณผู้ชมหลังจากภาพนั้นเนี่ย
มีอีกเยอะเลยอะ มีทั้งแบบเรียกร้องพี่อัดอยู่ไหน อืม
คือวันนี้มันเป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องคดีครูปรีชา
ถูกไหมแล้วทนายคุณอัจฉริยะเองก็มีส่วนร่วมในคดีนี้เหมือนกัน

ทนายบุญถาวรเขาโพสต์นะบอกว่าวันนี้ผมทนายบุญเป็นกำลังใจ
ครูปรีชาและทีมงานทนายวรยุทธ์ในคดีหวยสามสิบล้านนะครับ
คือประกาศตัวชัดเจนแหละว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
ยังโพสต์อีกหลายสเตตัสนะคุณผู้ชมเข้าไปดูกันได้

บอกว่าในชีวิตผมก็ยึดมั่นในความดี

คนชื่ออัดผมก็ไม่เคยเบียดเบียนคุณแม้แต่น้อย
วันนี้รู้สึกว่าจะเล่นเกินเลยมากแล้ว
รอดูรอดู จะจบไหมนะ